เหตุการณ์เมื่อ หก เมษายนที่ผ่านมาคือมีกลุ่มชายที่บุกมาแถววัดหิรัญญาราม
หรือว่าวัดบางคลานครับที่อำเภอโพทะเล
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเชื่อไหมอาจจะเกี่ยวข้องกับสวคนดังด้วยนะ
เพราะหลังเกิดเหตุตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ยี่สิบกว่าคนที่บุกไปตรงวัดเนี่ย

มีสองคนที่เกี่ยวยงกับคดีนี้
ที่ตำรวจยังตามจับกลุ่มตัวอยู่ครับ

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้

คนนั้นแหละที่เรารายงานข่าวมาทั้งสัปดาห์
สวกิติศักดิ์ครับอาจจะเกี่ยวยงกับเรื่องนี้คุณผู้ชม

วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย นายกิติศักดิ์ครับก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า
ผมยังไม่เห็นหมายเรียกนะแต่ยืนยันว่า
ผมเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับชายชุดดำที่บุกเข้าไปทำร้ายพระ
อีกทั้งในวันเกิดเหตุเนี่ย ก็ไม่ได้เข้าไปในวัดบางคลาน
ไม่รู้เห็นอะไรเลยถ้าหากว่าผมไปเกี่ยวข้อง

แล้วอย่างนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองมาอะไรอย่างนี้ไหม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิจะเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่า

ผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตนะครับว่า
บิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกพิเชษเนี่ย
ได้ลงมาที่ สถานีตำรวจโพทะเลแล้วนะครับ
โจ๊กได้ประกาศอย่างชัดเจนว่า
ชายชุดดงชุดดำไม่มีหรอกนะ
เป็นเด็กลูกหลานชาวบ้านเนี่ย

พยายามจะโยงมาให้ถึงสวให้ได้นะครับ

เดี๋ยวถ้าเห็น ใบหมายเรียก
แล้วก็จะไปรับทราบข้อเก่าหานะครับ
อยากจะชี้แจง ว่า ไม่พ้นนะครับเป็น

บิ๊กโจ๊กแกเปลี่ยนชื่อเหรอ
เมื่อกี้เห็นท่านบอก พิเชษพลตำรวจเอกพิเชษพิเชษอะ อ๋อ สุรเช

ถ้างั้นสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กอ่า

ก็มาย้ำถึงการออกหมายเรียกสวกิติศักดิ์
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่จับกลุ่มชายชุดดำได้

แล้วพอไปขยายผลเพราะว่ามีคนสั่งการอยู่เบื้องหลังนะ
คือ ยี่สิบเอ็ด คนก็รับคำสั่งมาอีกทีนึง
ซึ่งบุคคลที่ถูกซัดทอดมีสถานะเป็นสว

ก็ในเมื่อเป็นสวเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่การงาน

ก็เลยให้มาออกหมายเรียกก่อนครับ
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกลั่นแกล้งทางการเมืองอะไร
เป็นเรื่องทางคดีล้วนนะ